พวกเจ้าเป็นใครทำไมเข้ามาที่บ้านผม ผู้ชายคนนึงเขาถามแบบนี้
คลั่งปะเนี่ยคลั่งปะเนี่ย อ่า นี่ไง นี่ไงคือมีเรื่องของยาเสพติดแหละ
ก็เลยคลั่งแบบนี้แล้วก็บอกด้วยนะใครมาขวางจะสู้จนตัวตายเลย
ผู้ชายคนนี้เขาทั้งทำลายของในบ้านทุบรถพ่อทุบรถญาติ
เดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะตอนที่ตำรวจบุกเข้าไปจะชาร์จตัวค่ะ

แล้วนี่ตอนที่ตำรวจบุกเข้าไปไปชาร์จตัวไปจับกลุ่มตัว
ผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้คือในหนึ่งค่ะอายุสามสิบห้าปีก็นั่งอยู่ใต้ถุนบ้านนะนะ
อยู่ที่บ้านดุงของอุดรค่ะดูสิในหนึ่งเขาก็ขัดขืนแต่ก็โดนล็อกใส่กุญแจมือ
แล้วก็เอาตัวขึ้นเอาตัวขึ้นรถไปสอบที่โรงพัก
โอ้โหตำรวจก็เนี่ยกว่าจะจับตัวได้นี่ในหนึ่งนี่คือลูบหัวให้ใจเย็น
ตบหลังให้ใจเย็นนึงใจเย็นก่อน เออ ตบหัวแปะเลย
ก่อนหน้านี้หนึ่งเขาทำอะไรอะเพื่อนบ้านอะเพื่อนบ้านบอกคุณตำรวจ
มาเอาไปทีไม่ไหวแล้วหนึ่งมันเสพยาแล้วมันคลั่งมาเป็นอาทิตย์แล้วนะเนี่ย
ทำลายข้าวของในบ้านตัวเองทุบรถกระบะของพ่อ
แล้วก็ลามไปทุบรถญาติอุ้ยเพื่อนบ้านก็โดนเหมือนกัน
ข้าวของเพื่อนบ้านก็เสียหายไอ้ที่หนักสุดนะเอาเหล็กอะ
เหล็กไล่ทำร้ายแม่ชาวบ้านก็กลัวกลัวว่าเอ้ยจะโดนลูกหลงไหมเนี่ย
ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้หนึ่งเลยเพราะหนึ่งบอกเลยไง
ใครมาขวางอะนะเดี๋ยวจะสู้จนตัวตายเลย
ชาวบ้านก็ไม่กล้ามาขวางหรอกค่ะต้องแจ้งตำรวจให้มาจับกลุ่มตัวหนึ่งไป
แต่ว่าตอนที่ตำรวจมาถึงที่บ้าน ท่าทีท่าทางของหนึ่งเขาเริ่มสงบลงแล้วนะ
ถามตำรวจพวกเจ้าเป็นใครทำไมมาที่บ้านผม
ตำรวจก็บอกว่าอ๋อ อันตัวค่านี้ไม่ใช่ค่ะ ตัวค่านี้
ตำรวจก็พูดปกตินั่นแหละบอกว่าจริงจะมาคุยเฉย
ไม่ได้มาจับมาเจิบอะไรหรอกไหนหนึ่งเล่าให้ฟังซิ
มีปัญหาอะไรไม่สบายใจไหมล่ะหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยผมอะ
เสียจัมโบ้ไปจัมโบ้คือใครอะ เออคืออะไรอะ
จัมโบ้คือเพื่อนรักผม จัมโบ้นะมันต้องอำลาวงการยาบ้าไปเลยอะอ๋อ
โอ้เหรอ บอกแบบนี้เลย ทำไมอะ โอ้จัมโบ้สะดุ้งเลย
คือสะดุ้งอยู่ในคุกนะตอนนี้คือจัมโบ้ก็คลั่งยาเหมือนกัน
จัมโบ้ก็โดนตำรวจจับตำรวจจับก็ต้องเอาตัวไปบำบัด
แล้วก็ดำเนินคดีไงทีนี้หนึ่งก็เลยบอกว่าโห
พอจัมโบ้โดนจับผมเหลือใครอะไม่มีเพื่อนดิ
ไม่มีเพื่อนเสพยาเหมือนเดิมผมมาโมโห โมโหอะ
ที่แบบทำไมตำรวจจะต้องมาจับจัมโบ้ไปด้วย
ผมขาดเพื่อนเลย ใช่ เหงาอะเด็กเสพยาคนเดียว
ทีนี้ก็เลยสั่งยาบ้ามาเสพหนักเลยจนอาการของหนึ่งเป็นแบบนี้
คุยไปคุยมานะหนึ่งบอกว่าไงรู้ไหม ฮะ
ผมอะรู้กฎหมายนะและที่พวกเจ้าเข้ามาบ้านผมเนี่ยมีความผิดนะ
บุกรุกนะนี่โชว์เหนือแบบนี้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
เสพยาพอเสพยาเข้าไปคนละเรื่องเลย
ก็ต่อให้เป็นลูกฉันฉันถามว่าฉันรักไหมฉันก็รักนะ

เรื่องทำลายทรัพย์สินเนี่ยเพราะดูสิกระบะพ่อมันเนี่ยยังโดนทำลายเลย

ตำรวจคุณตำรวจช่วยฉันหน่อยได้ไหมล่ะ

ฉันอยากได้ลูกฉันในหนึ่งคนเดิมกลับคืนมา

ตำรวจคุณตำรวจเอาในหนึ่งไป

แต่คุณตำรวจรู้ไหมนอกจากในหนึ่งแล้วเนี่ยมันยังมีคนอื่นอีกนะ
ในหมู่บ้านเราที่คลั่งยาเยอะ
ดังนั้นจัดการให้ทีได้ไหมไม่ นั้นชาวบ้านเขาก็อยู่กันแบบไม่ปกติครับ
แล้วนี่เอาจริงนะดูคอมเมนต์จากคุณผู้ชม
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาบอกว่าอุดรยาเสพติดเยอะ

เวลามีข่าวเกี่ยวยาเสพติดเนี่ยจะมีคนบอก
อุดรอุดรอุดรยาเสพติดเยอะต้องฝากตำรวจสภดงเย็นด้วยนะ
พอจับคนนี้ได้แล้วเนี่ยถามหน่อยว่าไปซื้อยาจากไหน